ก็ถ่ายคลิปลูกชายตัวเองไว้เป็นหลักฐานนะครับ
คือลูกนะเวลาเมายาก็จะคลั่งอารวาสอยู่ในบ้าน
ด้วยความเป็นห่วงจะเอาข้าวเอาน้ำเอายาไปให้กิน
แต่ปรากฏว่าถูกลูกสวนคุณ

แล้วก็ตะโกนโวยวายพังข้าวของเสียหาย

ก็จะเอายามาให้มึงกินเนี่ยฮะ กูปวดหัวมึงทำไมไม่เข้าใจกูบ้างวะกูปวดหัวกูอยากคุยอะไรกันเนี่ยไป มึงเข้าเลยกูยังไง มึงทำไมวะ มึงเป็นแม่คนสายวะมึงไม่รู้จักลูกมึงอะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะลูกตะโกนปวดหัวอยากให้แม่เข้าใจ
แต่คนเป็นแม่ก็ปวดใจเพราะอยากให้ลูกเลิกยา
ใช่แล้วลูกก็ตะโกนไล่แม่ไปไปไปอยู่นั่นนะคะ
นี่นะครับคุณแม่อายุห้าสิบปีแล้วนะฮะ
ก็คือนางส้มนะครับคุณแม่บอก
โอ้โห ปวดใจเหลือเกินที่เวลาลูกชายเสพยาบ้าหนัก
จะมีพฤติกรรมอารวาสโวยวายทำลายข้าวของในบ้านนะฮะ
หาเรื่องแม่แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ไม่กินยาไม่กินข้าวกินปลากินน้ำเลยนะฮะ
การงานไม่ยอมทำแม่ถ่ายคลิปไว้ร้องขอความช่วยเหลือ
ตอนที่ไม่เมายาไม่คลั่งยานะครับ
ด้านในอำเภอบึงสามพันธุ์นะฮะนำเจ้าหน้าที่
ฝ่ายปกครองตำรวจชุดสืบสวนสพบึงสาม
ผู้นำหมู่บ้านมาควบคุมตัวของผู้ชายคนนี้
ในพื้นที่บ้านหมู่เจ็ดนะครับตำบลทรัพย์สมอทอดที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ตอนแรกนายสนทยาไหวตัวทันกระโดดหนีออกจากหน้าต่างชั้นสองลงไปเลยคุณ
ค้นหาประมาณยี่สิบนาทีพบว่าหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านไม่อยู่ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวนะครับ

พบอุปกรณ์การเสพกัญชากระดาษฟอยที่ใช้ในการเสพยาบ้า
นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดพบว่าเป็นปัสสาวะสีม่วง
ก็ต้องแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดนำตัวดำเนินคดี
คุณผู้ชมที่ผมบอกว่าเป็นคนละคนกับในคลิปที่แม่ถ่ายเพราะอะไร
คุณเห็นในคลิปใช่ไหมฮะโวยวายก้าวร้าวอลวาด
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เมายาคุณเป็นคนละคนแล้วเขาบอกแบบนี้
ตอนเมายาผมควบคุมตัวเองไม่ได้
เคยคิดจะเลิกแต่ว่าใจมันทำไม่ได้

ถ้าแบบไม่หลับก็ต้องร้องอย่างเดียว

ที่ทนอยู่แล้วดูลูกอยู่เนี่ย

คุณสืบสกุลอันนี้เราเปิดภาพผิดหรือเปล่า?

คนเดียวกันฮะตอนเขาไม่เมายา

แล้วก็อาการที่เขาเป็นตอนที่แม่เขาถ่าย

ตอนนั้นจริงเขาอยากยา

เขาบอกเวลาเขาอยากยาเขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ
แต่ถามว่าอยากบำบัดไหมก็ยังไม่อยากบำบัดนะฮะ
ทีนี้ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชายก้าวร้าวมานานแล้ว
ผลของยาเสพติดจนแม่เริ่มทนไม่ไหวแล้วนะฮะ

ตอนนี้เริ่มทำลายข้าวของในบ้าน
กลัวว่าวันข้างหน้านะแม่จะถูกทำร้ายร่างกายถูกฆ่า
ที่ผ่านมาเวลาลูกโมโหแม่จะไม่ไปต่อปากต่อคำ

แต่อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยนำตัวไปบำบัดสักทีนะครับ
นายอำเภอกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในพื้นที่ก็กำลังวางแผนกันอยู่
ว่าจะทำยังไงดีถึงจะนำตัวของลูกเอาไปบำบัดให้ได้นะครับ